คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องน่าเศร้าสำหรับคนที่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยนะคะ

หนุ่มเมืองเลยคนนึงเขาถูกเลขท้าย
เลข แปดแปด ใช่ไหมเลขท้ายสองตัวงวดที่ผ่านมาครับ

ลองคูณดูก็คงซื้อแบบเป็นชุดแบบกว้านมาหมดเลย
ใบละสองใบละสองพันห้าร้อยใบ
เยอะมากแต่พอมานั่งไล่ดูทีละใบ

มันมีงวดอื่นสอดไส้มาด้วยสิบห้าใบโอ้เออ
แทนที่จะได้ห้าร้อยใบเต็มนะคะ
ผู้ชายคนนี้คือนายนัทธพงศ์คงแสนคำ
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดเลยค่ะ

หลังจากที่ตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม

แต่ปรากฏว่ามีสลากยัดไส้ที่เป็นของงวดอื่น

เพราะว่ากำลังเตรียมตัวไปสนามบินเข้ากรุงเทพ

แล้วก็เลยมีน้ำท่วมที่บ้านสูบในตำบลน้ำสวย

พอดีมีเด็กในคณะหมอลำขี่มอเตอร์ไซค์
พุ่งมาชนหน้ารถกระบะตรงกรอบ
ป้ายทะเบียนแล้วป้ายทะเบียนเขามันแตก

ก็เลยตัดสินใจอ้าวซื้อเลยละกัน
ไปรวบรวมทุกแผงที่เจอ

เอาเลขแปดแปดกว้านซื้อมาได้ห้าร้อยกว่าใบ

เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่เขาซื้อลอตเตอรี่มากที่สุดขนาดนี้

มันดันเป็นสลากสอดไส้มาตั้งสิบห้าใบเนี่ยสิคะ

แล้วกลับมาเสียความรู้สึกกับการมาโดนหวยสอดไส้

ซึ่งมันเป็นงวดของวันที่ของเดือนกุมภา ของปีนี้แหละนะครับ

ลงท้ายแปดแปดทำไมมันไม่ถูกทำไมมันไม่ถูก
เรามาเช็คดูเอ้ามันเป็นของเดือนกุมภา นายณัฐพงศ์ก็บอกนะคะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสลากที่ถูกสอดไส้มาเนี่ย
นนทบุรี เขาก็ฝากเตือนประชาชนด้วยนะคะว่าคนที่อยากจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ต้องระวังมิจฉาชีพสอดไส้สลากเก่าเหมือนที่เขาโดนนะ
เวลาซื้อเช็คให้ดีเช็คให้รอบครอบเช็คทุกใบ
ส่วนเงินรางวัลที่ได้เขาบอกว่าเขาจะเอาไปปิดค่างวดรถกระบะสีทองของเขา
ทะเบียนให้โชคเขานี่แหละกไก่ต่อเต่าห้าแปดแปดหกจังหวัดเลย
ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็จะแบ่งไปทำบุญแล้วก็เก็บไว้ใช้จ่ายค่ะ
กว่าจะถูกว่ายากแล้วนะฮะยังโดนหลอกอีก